เรื่องของการตากข้าวแต่อันนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าจะเกิดอุบัติเหตุแต่เป็นอีกมุมหนึ่งของการตากข้าวครับที่ขอนแก่น ถึงขั้นต้องยกครัวกันไปเฝ้าเลยไปนอนเฝ้าสามวันสามคืนกันเลยรอจนข้าวเนี่ยแห้งก่อน
เพราะไม่งั้นทำไมอะถ้าตากไว้ที่ริมถนนหรือที่ไหนนะ

ขโมยใช่ไหมฮะ ขโมย ใช่ครับ

นี่คือมากันทั้งครอบครัวเลย
ยายพ่อแม่ลูกเล็กเด็ก

ก็เลยทำกับข้าวกินกันตรงนี้เลยว่างั้นเถอะ
ที่ลานอเนกประสงค์ประจำหมู่บ้านบ้านหนองไฮหมู่เจ็ด
ตะบนพระรับอำเภอเมืองขอนแก่น ที่ต้องพาลูกเต้าไปอยู่ตรงนี้
นำข้าวเปลือกมาตากได้อันนี้ผมชื่นชมนะ
ที่นี่บริหารจัดการดีนะฮะแทนที่จะเอาข้าวไปตาก
บนถนนที่เสี่ยงอุบัติเหตุนะครับแล้วก็ยังป้อง
หัวขโมยเนี่ยย่องมาขโมยข้าวเปลือกด้วย
จากการสอบถามนางหนูคล้ายนาเสถียรท่านอายุเจ็ดสิบสามปีแล้วนะครับ
เจ้าของข้าวเปลือกจากเนื้อที่นาหกไร่เนี่ย
เล่าบอกว่า หลังจากที่จ้างรถเกี่ยวข้าวมาเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ
ก็นำข้าวเปลือกนำมาตากที่ลานอเนกประสงค์แห่งนี้
โดยนำมาตากเป็นประจำทุกปีแล้วก็จะมานอนเฝ้าจนกว่าจะครบสามวัน
หรือว่าจนกว่าข้าวเนี่ยจะแห้งจนสามารถนำใส่กระสอบได้
เนื่องจากถ้าไม่นอนเฝ้าเนี่ยแล้วคุณนักข่าวคนร้ายมันก็มาขโมยข้าวไป
แต่บางครั้งเนี่ยถึงแม้จะนอนเฝ้าก็ไม่วายจะถูกขโมยไปนะ
เพราะว่าหลายปีก่อนเคยตากข้าวไว้ที่ลานหน้าบ้านหน้าบ้านนะครับ
หน้าบ้านยังถูกคนร้ายมาขโมยไปหลายกระสอบเลย
และปีนี้เนี่ยได้ผลผลิตดีนะครับเพราะว่ามีฝนเยอะนะครับ
จึงนำข้าวเปลือกมาตากที่ลานอเนกประสงค์แล้วก็กางเต็นท์นอนกับครอบครัว
เพื่อช่วยกันสอดส่องดูแลข้าวคาดว่าสามวันนะครับ
ก็จะสามารถเก็บเข้ายุ้งฉางที่บ้านได้
แล้วก็จะนอนเฝ้าตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจนกว่าข้าวจะแห้ง

ผมแนะนำนะครับถ้าเก็บได้ข้าวแห้งเก็บไว้หน่อย
ค่ายทหารในพื้นที่ให้ชาวนาเอาข้าวไปตากด้วยแต่ว่ายังไม่ทราบว่าจะเปิดได้

ครับผม ล่าสุดทหารก็บอกว่าเดี๋ยวจะเปิดค่ายให้ตากข้าว

ผู้นำชุมชนนะครับมีวิสัยทัศน์ครับ
อ่าทำดีเราก็ชื่นชม